คุณผู้ชมครับไปดูชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ

มีชาวบ้านเขาไปเจอจะไปนอนให้รถไฟทับฆ่าตัวตาย
ก็ต้องไปแจ้งกู้ภัยมาช่วยเกลี้ยกล่อม

เขาก็บอกว่าผู้ชายคนนี้นะไปนอนเอาศีรษะพาดอยู่บนราง
จะหวังให้รถไฟทับให้ตายเนี่ย
อยู่ที่เทศบาลสามตำบลปากเพลียวอำเภอเมืองสระบุรีนะครับ
ห่างจากชาญชาลาของสถานีไปสักประมาณห้าสิบเมตร
ก็ไปเจอพลเมืองดีกำลังช่วยกันแบกกันหาม
เลยออกมาไปนอนอยู่ที่ที่มันปลอดภัยครับ

ชาญชัยแทร่พ่านนะฮะเป็นชาวเชียงรายไป

ออกมาจากราวแล้วอะก็ไปนอนอยู่ที่บริเวณเก้าอี้หินอ่อนนะ

ให้กำลังใจทั้งปลอบใจกัน

นายชาญชายเขาบอกว่าเขาเดินทางมา
มาอยู่ที่สระบุรีเนี่ยสองสามวันแล้ว

ข้าวก็หิวเงินก็ไม่มีจะซื้อข้าวกิน

สุดท้ายเนี่ยตัดสินใจ
นอนบนรางรถไฟหวังจะให้รถไฟทับให้ตาย
ครับนะแล้วก็มีเพื่อนเขาไปเห็น

เดินผ่านไปเจอครับก็เลยเข้าไปดู
เห็นว่านอนหลับอยู่บนรางรถไฟ
ก็ไปปลุกครับตอนนั้นก็พูดจา
ไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะฮะแต่ก็ไม่ยอมลุก

เขาก็บอกว่าช่างมันให้มันตายไปซะ

จังหวะนั้นรถไฟวิ่งมาพอดีคุณผู้ชม

เข้าชาญชาลานะฮะกำลังจะผ่านสระบุรีไปยังโคราช
พลเมืองดีก็เห็นว่าไม่ทันการแล้วอ่าไม่ลุกใช่ไหมแบกเลยอ่า
ช่วยกันแบกขาแขนแบกไปไปนอนอยู่ป้ายรถเมย์
สุดท้ายรถไฟวิ่งผ่านพอดีรอดตายอย่างหวุดหวิดนะครับ
ไปนอนรางรถไฟไหมฮะ เครียดแล้วครับ
เครียดเรื่องอะไรอะ เครียดเรื่องอะไร ไม่มีใครรักผมแล้ว เหรอ
ไม่ไม่มีใครรัก แล้วนี่มันนอนข้างไฟเนี่ยฆ่าตัวตายหรือมันนอนเล่น
ไม่รู้อะ อะใจอะใจอะใจว่ามานอนเล่นหรือมานอนฆ่าตัวตายเนี่ย
ถามจริง ตายให้ตายไปจบๆไปครับ โอ้ ตายจบจบเลย ครับ
สาเหตุที่เขามีคนรักอะเมียหรือว่าญาติพี่น้อง ไม่รู้ครับ
น้อยใจเรื่องเมียหรือหรือญาติ อ๋อแสดงญาติพี่น้องใช่ไหม เมียไม่มีครับ
พี่น้องไม่ไม่ไม่เจอนานแล้ว อ๋อตูอยู่ตัวคนเดียว
เมียไม่มีญาติพี่น้องไม่เจอกันนานแล้ว
ความหมายว่าไม่มีใครรักก็คือไม่มีใครรับเขาเข้าทำงานเลยประมาณนั้นแหละ
คือไม่มีอะไรเลยอะเงินก็ไม่มีงานก็ไม่มีสุดท้ายตำรวจก็เลยต้องไปตรวจสอบ
แล้วก็พูดจาตักเตือนกันไปนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็ให้เขาสงบสติอารมณ์
อยู่ที่สพเมืองสระบุรีแล้วก็ตักเตือนไปอย่าทำแบบนี้ ค่ะ
ตั้งสติแล้วก็ไปหางานหาการทำนะชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ นะฮะ ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ